เอาละครับวันนี้ก็ข่าวสารเยอะแยะมากมายเลย

ปัญหาเรื่องของขยะนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้โหเยอะมากและยิ่งขยะในท้องทะเลนะครับ

สหประชาชาติบอกว่าขยะนะครับเยอะประมาณ ห้าถึงสิบสาม ล้านตันในมหาสมุทรนะครับ
ที่ประเทศไทยครับเป็นกระแสสื่อโซเชียลนะครับ
มีฝรั่งท่านหนึ่งนะครับลอยคออยู่ที่หน้าหาดเกาะพีพีกระบี่นะครับ
ลอยคอเก็บขยะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

ภาพนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะ
เราก็ถามกันเองว่าเราเป็นคนไทย
นี่ท้องทะเลไทยเราอายฝรั่งเขาไหม
ใช่ เป็นอย่างนี้ เลย เออ ฝรั่งเขาไป เก็บขยะให้เราแบบนี้นะฮะ ดูสิครับ
เมื่อวานนี้แหละครับ เพจปูดำนิวก็ได้เผยแพร่คลิปชาวต่างชาติ
คอเก็บขยะที่หน้าหาดเกาะพีพี
พร้อมระบุว่าเป็นข้อความที่พูดแล้วกินใจมากนะครับ
โดยในคลิปเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลขึ้นเต็มแนวเขื่อน
หน้าอ่าวต้นไสเกาะกะบี่พอดีนะครับ
แล้วก็พื้นที่จุดนี้ก็อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี
มีเรือหางยาวจอดลอยลำอยู่จำนวนมาก
ฝรั่งรายนี้ได้ลอยคอว่ายน้ำห่างจากฝั่ง สี่ถึงห้า เมตร
เก็บขยะพวกขวดพลาสติกโฟมถุงพลาสติก

แล้วทำไมในโพสต์นี้ถึงบอกว่าสุดยอดอีกล่ะฮะ

ใช่แล้วครับเมื่อประมาณวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้โพสต์คลิปยาวนะครับ
นาทียี่สิบวินาทีเป็นชายชาวต่างชาติสองคน
ช่วยกันเก็บขยะที่บริเวณชายหาด

นี่ครับบอกว่าเก็บขยะ
ขยะเขาพัดเข้ามาที่หาดชายหาด
ลอยเข้ามาเขาคงทนไม่ไหวเหมือนกันนะกับ
การเห็นภาพขยะมันเต็มท้องทะเลไปหมดเลยนะฮะ

และอีกครั้งก็ลอยคอไปเก็บขยะในน้ำ

ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามชาวเกาะพีพีหลายคนก็บอกว่า
ฝรั่งรายนี้มักจะเก็บขยะที่หน้าหาดบ่อยครั้งนะครับ
เสร็จก็จะมารวบรวมใส่ถุงพลาสติกที่ตั้งทิ้งไว้ริมถนน

มาจัดเก็บลงเรือลำนำไปทิ้งในฝั่งกะบีนะครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ฝรั่งที่ช่วยเก็บขยะเท่านั้น
แต่ชาวบ้านผู้ประกอบการบนเกาะพีพีก็ช่วยกันเก็บขยะ
โดยนัดกันทุกวันที่สิบวันที่ยี่สิบและวันที่สามสิบของเดือน
ส่วนสาเหตุของขยะที่ลอยมาเต็มหาดเป็นจำนวนมาก
เป็นเพราะอยู่ในช่วงมรสุม
คลื่นซัดขยะจากพื้นที่อื่นมายังเกาะพีพี

นี่แหละฮะก็สะท้อนให้เห็นว่าใครที่ไปท่องเที่ยว

ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะฮะ

หรือสิ่งที่สำคัญคือไม่ทิ้งขยะ
ถูกต้องคือเราต้องไม่เพิ่มปริมาณมันก่อนไงครับผม
เราค่อยเก็บเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งไปทิ้งอยู่
ยิ่งเพิ่มปริมาณอยู่ต่อให้เก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่หมดอยู่ดีนะคะ

เวลาผมไปนะครับคุณเป้ไปนะครับเอาไปเท่าไหร่เอากลับมาเท่านั้น ถูกต้อง
เราจะไม่ทิ้งอะไรนอกจากความทรงจำและรอยเท้านะครับ

อย่าฝากอะไรไว้นอกจากความทรงจำที่ดี